เอาล่ะมาดูการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สกันบ้าง
เมื่อวานนี้นะก็มาตามนัดแหละนะครับ
ก็ปุปะปุปะพอหอมปากหอมคอแต่ว่าไม่มีเหตุรุนแรงฮะ
กลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
มาตามนัดกันจริงพักอยู่แล้วใต้ต้นไม้ก่อน
รวมตัวกันบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงในช่วงห้าโมงครึ่ง

ขี่มอเตอร์ไซค์มานะฮะตั้งแถวอยู่แถวนั้น
มีรถยนต์มาจอดแจกอาหารให้ฟรีด้วย
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้ประกาศชัดเจนบอกว่า
จะไปบ้านนายกจะไปบ้านนายกให้ได้ในรอหนึ่งรออเนี่ย
ซึ่งการจราจรเมื่อวานนี้นะก็เป็นวันที่
ผู้สัญจรไปมาผ่านได้ตามปกตินะครับไม่มีการปิดถนนนะครับค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมจากนั้นรวมตัวกันตรงนี้เสร็จใช่ไหม
ขยับขยับไปคืบไปหน่อยคืบไปที่หน้ากรมดุริยางทหารบกนะครับ
จะถึงโรงพยาบาลฐานผ่านศึกแล้ว
คว่างปลาสิ่งของเข้าไปข้างในเจ้าหน้าที่ประกาศเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะการกระทำของท่านผิดกฎหมาย

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมาอยู่แถวนั้น
จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมมารวมตัวกันที่สามเหลี่ยมดินแดนอีกครั้ง
ขึ้นไปบนทางด่วนเป็นระยะระยะแล้วก็ขยับไปชุมนุมที่
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิชัยสมรภูมิโดยให้เหตุผลบอกว่า
ป้องกันเจ้าหน้าที่ปิดถนนแล้วเข้าจับกลุ่มไอ้เหมือนวันก่อน

รัวเข้าไปเลย อ๋อดักหัวดักท้ายแล้วชุดคลื่นที่เร็วปรี๊ดเข้าไปอะ
สถานการณ์ที่อนุสาวรีชัยก็ไม่มีอะไรฮะ
ทางกลุ่มก็จึงได้ประกาศยุติการชุมนุมในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที

แต่บางส่วนยังอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงอีกครั้ง
มีการปลาประทัดยักษ์แล้วก็ปลาระเบิดปิงปองเป็นระยะระยะ
พร้อมทั้งจุดไฟเผาวัตถุใต้ทางด่วน
ดินแดงอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงแบบนี้ฮะ
แต่ก็ไม่ปรากฏชุดควบคุมฝูงชนนะ
จะออกมาควบคุมสถานการณ์แต่อย่างใด
กระทั่งหลังสามทุ่มเลยเวลาเคอร์ฟิลล์ไปแล้ว

ตอนนี้อำนาจโดยชอบทำและหลังเคอร์ฟิลล์
ตำรวจควบคุมฝูงชนชุดเคลื่อนที่เร็วลาดตะเวนนะฮะ
บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงแล้วก็อนุสวรีชัย
แล้วก็ย้อนมาที่สามเหลี่ยมดินแดงที่แยกประชาสงเคราะห์
เพื่อควบคุมพื้นที่และเข้าตรวจสอบนะครับ
ผู้ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน

แล้วก็เมื่อวานนี้การชุมนุมไม่มีการปะทะนะครับ

แต่ใช้รูปแบบการชุมนุมแบบกระจายกระจายแล้วก็มาเกาะกลุ่มกันเป็นครั้งคราว
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เน้นวิธี
หลังเคอร์ฟิลล์หลังเคอร์ฟิลล์ค่อยเข้มเข้มเข้าจับกลุ่ม
สถานการณ์ก็เข้าสู่ภาวะปกติ
ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งได้วันนี้

วันนี้นะตอนนี้ทะลุแก๊สเขาก็มีเพจแล้วใช่ไหม

ยังไม่มีการประกาศนัดชุมนุมในวันนี้
แต่ก็ต้องจับตาดูไปนะฮะตลอดทั้งวัน